แจ็คท่ากระบากแจ็คท่ากระบากถูกตำรวจที่สระแก้วจับแล้วนะ
คือคนนี้เขาหนีตำรวจเรื่องของยาเสพติด

ไปดักหน้าถนนไปดักหน้าถนนอันนี้ไปดักหน้าถนน ตำรวจไล่ครับไล่ใครอะ
ไล่จับนายนัทพลญาติวังกลุ่มหรือว่าแจ็คท่ากระบากอายุยี่สิบสามปี
ลงน้ำเหรอลงน้ำกลางทุ่งที่บ้านท่ากระบากตะบนท่าแยกอำเภออำเภอเมืองสระแก้ว
จังหวัดสาแก้วเหรอตำรวจตามครับลงน้ำชั้นลงด้วย
พาไปค้นหาของกลางพอจับได้ครับเป็นปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
กระสุนลูกซองที่ฝังไว้ที่นะฮะที่เอวเนี่ยฝังเอาไว้นะครับแล้วก็พบปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสาม
แล้วก็กระสุนยาบ้าเปียกน้ำถุงหนึ่งแล้วก็ยาบ้าอีกสองร้อยสิบเมตรแล้วก็ไอซ์อีกจำนวนนึง
แจ๊คแจ๊คสารภาพมา สารภาพมาบอกว่ารับยาเสพติดมาจากเอเย่นรายใหญ่ครับ
เอายาบ้ามาขายเม็ดละร้อยนะฮะเพิ่งจะพ้นโทษจากเรือนจำมาได้ไม่นาน
ก็หวนกลับไปกระทำความผิดอีกนะครับชุดจับกลุ่มแจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เสพยาเสพติดและมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากนั้นขยายผลไปจับได้อีกครับจับใครจับโอ้ท่ากระบากหรือว่าสุชาติเนี่ยแหละครับ
อายุสี่สิบสองปีเป็นอะไรกับแจ๊คเป็นพ่อฮะที่บ้านพักนะครับอยู่แถวนั้นนะครับ
ของกลางยาบ้า ยี่สิบห้า เมตร แล้วก็เครื่องชั่งดิจิทัล จึงแจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ
คุณผู้ชมการจับกลุ่มเป็นการระดมกวาดล้างเครือข่ายอิทธิพลแล้วก็กลุ่มเอเย่นยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสระแก้วครับ